ต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่โรงพักแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชค่ะอ่า
เดี๋ยวจะว่ามีแต่แหมผู้ต้องหาไปเสียชีวิตอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพัก
อันนี้ตำรวจไปช่วยชีวิตผู้ต้องหาในห้องขังของโรงพักค่ะ ถูกต้องฮะ
ถูกคุมตัวอยู่ปรากฏว่าแน่นหน้าอกนะน้ำลายฟูมปากแบบชักเลยอะ
เวรนี่ไปช่วยนะครับปั๊มหัวใจช่วยชีวิตไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขายกู้ภัยเป็นผู้ใดอยู่ใกล้ๆเป็นวอสิบห้าที่สพเลยเป็นผู้ต้องหามีอาการ ตาเด็กแต่ผู้ใหญ่ตาเด็ก
ไกลกู้ภัยไกลกู้ภัย ถอย
นี่ฮะ ปั๊มหัวใจอยู่สิบนาที สุดท้ายผู้ต้องหาคนนี้ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ค่ะ
รอดชีวิตมาได้นะครับแล้วดูจากท่าทางลักษณะการปั๊มหัวใจแล้ว
สิบเวรนายนี้ทำถูกวิธีทำเป็นแน่นอน ค่ะ
คือถ้าทำไม่เป็นนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ นะคะดูวิธีการปฏิบัติแบบถูกต้องเลยนะคะ
ใช่ครับคือต้องแบบเป็นระยะแบบนี้เลยคือแบบไม่หยุดอย่างนี้
คือถ้าไม่ฟื้นนี่ต้องเปลี่ยนนะคือถ้าเกิดว่าเหนื่อยอะไรก็ต้องเปลี่ยนคนนะครับ
นี่ฮะสิบเวรของสพทุ่งใหญ่นะครับผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
ชักน้ำลายฟูมปากอยู่นะครับระหว่างที่โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเนี่ย
ตำรวจนายนี้ช่วยปั๊มหัวใจอยู่สิบนาทีจนเขาฟื้นขึ้นมาได้นี่ครับ
ผู้ต้องหานี้อายุห้าสิบสามนะเป็นแรงงานรับจ้างแบกไม้ยางพารา
ปกติก็น่าจะร่างกายแข็งแรงกำยำแต่ทีนี้ไปโดนคดีบุกรุกนะครับ
คือก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าพอกินข้าวเสร็จ
เขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วชักน้ำลายฟูมปากส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่
ค่ะ ตำรวจที่ไปช่วยครับสิบตำรวจเอกปริวัติสะโพทอง
นี่ตอนฟื้นขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะ ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ค่ะ
แต่ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลก่อนนะกู้ภัยพาไปโรงพยาบาลก่อน
สิบตำรวจเอกปริวัติสะโพทองเนี่ยพอเห็นเนี่ย
รีบเปิดประตูห้องคุมตัวผู้ต้องหาแล้วเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
แล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับโอ้โหโชคดีจริงจริงนะฮะ

สิบตำรวจเอกปริวัตินะครับเพิ่งย้ายมาจากพื้นที่สามจังหวัดนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รับการฝึกฝนในเรื่องของ
แล้วก็ในขณะที่เขาพบประสบเหตุเนี่ย
ก็ถือว่าเขามีสติสามารถครองสติได้
แล้วก็ใช้วิชา ช่วยชีวิตที่เรียนมาเนี่ย
นี่ฮะคือประชาชนเห็นแบบนี้เนี่ยอุ่นใจ

ใช่ว่าเอาอย่างน้อยถ้ามีคนรู้จักมีญาติพี่น้องไปต้องคดี

อย่างนี้ตำรวจเขาดูแลให้แล้วก็ช่วยเหลือได้ทันท่วงที นะคะ